บอกเลยว่าคนเราจะแต่งงานกี่รอบก็ได้แต่มันจะดีถ้าแต่งกับคนเดิมนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ฉลองกันไปที่กรุงเทพแล้ว
คราวนี้จะมูฟนู้นขึ้นเหนือไปเลยจ้า
ไปฉลองที่ไหนนะพี่แจ๊คเชียงใหม่เชียงใหม่นั่นเองนะครับ
เป็นเจ้าสาวนอกวงการนะคะหน้าตาน่ารักสวยเชียร์คุณเก๋นะคะ
เห็นว่าจะเชิญเพียงแค่แขกแล้วก็คนในครอบครัวที่สนิท
นิทเพื่อนพ้องพี่น้องที่สนิทสนิทเท่านั้นค่ะ
ไม่ได้เชิญสื่อแม่เสียดายอยู่เหมือนกันเนาะ
เจ้าตัวก็บอกว่ากลัวพี่นักข่าวจะเหนื่อย
แล้วก็ฝากขอโทษมาด้วยที่ไม่ได้เชิญค่ะ
แต่งแล้วนะจ๊ะคำถามต่อไปที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ

ไปฟังจากเจ้าบ่าวป้ายแดงเลยจ้า
จัดที่เชียงใหม่ด้วยเพราะว่าเพื่อนอยู่ที่เชียงใหม่เยอะ
พ่อคนรู้จักเยอะครับดังนั้นก็เลยจะ
โอเคพ่อคงรอวันนี้มานานพ่อคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบมาจัดเพื่อให้แขกผู้ใหญ่ที่นั่นด้วยแปดธันวา
มีลูกเลยหรือเปล่าใช่ไหม ยัง

คุยกับคุยกับภรรยาว่าเดี๋ยวจะไป หาที่เที่ยวกันก่อน
เราต้องใช้ชีวิตคู่ด้วยกันให้คุ้มก่อน แปดธันวาเดี๋ยวนี้ฉันไปนะคะเชียงใหม่ ไม่คือเขาเชิญเพื่อนไงอ๋องานแต่งที่กรุงเทพก็สนุกตีสอง สรุปเขาเชิญเหรอ